สู่ช่วงตลอดตลาดวันนี้นะคะสำหรับตลอดตลาดในวันนี้
ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันแล้ว
ส่วนจะมีราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของหมูเนื้อแดงนะคะวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองจ้า
ต่อด้วยราคาของผลไม้ค่ะ
แตงโมจินตลากิโลกรัมละสิบแปดบาทนะคะ
มะม่วงน้ำดอกไม้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ส้มโชกุลกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท
และเงาะโรงเรียนกิโลกรัมละสี่สิบบาทจ้า
ส่วนสัปดาห์หน้าราคาสินค้าจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงหรือไม่
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดแบบนี้นะคะ
แต่ออกจากตลาดแล้วไปหาก๋วยเตี๋ยวอร่อยทานดีกว่า
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นร้านดังของราชบุรี
ใครไปก็ต้องยกสอง
ใช่แล้วคุณชนะชอบอยู่แล้วนี่ยกสดน่ะ
ถ้าถูกใจผมยกสดหมดอะ
ใช่ค่ะพาคุณผู้ชมมานี่เลย

ตั้งอยู่เส้นด่านทัพตะโก
แก้มอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เพราะว่าที่ร้านแห่งนี้เขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวยอดฮิต
ที่ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะชิม

ราคาก๋วยเตี๋ยวที่เธอขายสุดแสนจะน่ารัก
คุณทายถูกไหมว่าชามอย่างนี้ที่ยกสดเนี่ยจะขายชามเท่าไหร่
ถ้าอร่อยถูกใจผมว่าก็ต้องสักสี่สิบห้าสิบไหม
นี่เธอขายเพียงชามละยี่สิบบาท

โอ้โห เลียถึงก้นชามอะ
คือราคาน่ารักนะแต่ของที่เธอให้ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เป็นของคุณภาพวัตถุดิบคุณภาพเลย
ไม่ว่าจะเป็นหมูลูกชิ้นผักต่างนี่คัดสรรมาอย่างดี
แล้วใส่ในปริมาณที่เหมาะสมแบบนี้แบบนี้นะทุกชาม
ถ้าเกิดทานไม่อิ่มก็สองชามไงสั่งไปเลยเต็มที่
แล้วนอกจากนี้ในร้านของเธอยังมีเมนูอื่นด้วยนะ

มีก๋วยจับน้ำข้นขนมจีนต้มเนื้อ
มีเมนูต่างเห็นไหมนี่ต้มเนื้อ
ดีจังเลยอะต้องบอกก่อนนะว่าต้มเนื้อร้านนี้ราคาห้าสิบบาทจ้า

น้องใบตองร้านเขาเด็ดเขาดังเขาอร่อยอย่างนี้ขายมานานยังเนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือเจ้าของร้านเขาบอกว่าเธอเป็นชาวสวน
ผันตัวมาเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวได้เพียงหนึ่งปีเท่านั้น

ใช่เพราะว่าเธอได้รับผลกระทบในช่วงโควิดสิบเก้าไงคะ

นับตั้งแต่ตอนนั้นเธอก็เลยหันมาขายก๋วยเตี๋ยว
เธอก็ยอมรับว่ายอดขายของเธอดีนะคะ
วันหนึ่งเนี่ยเธอจะขายได้ประมาณวันละนะ สามร้อยชาม

เรียกได้ว่ายอดขายดีสวนกระแสโควิดไปเลย
ใครสนใจอยากจะไปลองความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวยกสด

ร้านจริงเขาชื่อว่าร้านเตี๋ยวจับยกสดเส้นด่านทัพตะโกอำเภอ
จอมบึงจังหวัดราชบุรี
ถ้าเจอก๋วยเตี๋ยวยกสดนี่โยกขึ้นมานะ
อ่าสักสองพอแล้ว

ที่จังหวัดกำแพงเพชรบ้างน้องใบตอง

น่ากินน่าทานใครชอบขนมตาลตามผมมาเลยครับ

เป็นของอร่อยประจำตำบลก็ว่าได้นะครับ
ที่เห็นนึ่งใหม่ร้อนแล้วโรยด้วย
มะพร้าวขูดแบบนี้ครับ

เปิดซึ้งนึ่งออกมาเนี่ยโอ้โหกลิ่นเต๊ะจมูกเลยล่ะครับ
ขนมตาลนะฮะเป็นขนมพื้นบ้านของไทยโบราณนี่แหละครับ
นิยมก็คือเอาไปทำบุญในงานต่างเนาะ
เอาล่ะไปเจอกับร้านนี้ก็คือคุณจำเนียน
เพ็ญพันนาคเป็นชาวบ้านวังตะเคียนหมู่ห้า
ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ เธอนะฮะมีอาชีพทำขนมตาลขายมาประมาณสิบปีแล้วน้องใบตอง แล้วมีสูตรลับเฉพาะเป็นของตัวเองก็คือตัวขนมจะมีความนิ่ม ค่ะ
หอมกลิ่นตาลไม่หวานมากเกินไป

บางคนบอกบางร้านไม่หวานจังเลย
แต่ของที่นี่หวานธรรมชาติไม่หวานมากเกินไป
และเป็นเจ้าอร่อยที่สุดในหมู่บ้าน
คือย่านนี้ร้านนี้เด็ดสุดแล้ว
ลูกค้าน่ะซื้อไม่ขาดสายโอ้โหขายได้นะฮะ
วันละสิบถึงยี่สิบซึ้งต่อวัน
ซึ้งหนึ่งคุณนับดูมีเท่าไหร่

คุณจำเนียนเล่าว่าเคยมีคนสนใจมาขอซื้อสูตร
ไปทำขนมตาลนะแต่เธอไม่ขายหรอก
เขาอยากให้เป็นสูตรลับเฉพาะของมรดกสู่รุ่นหลานต่อไป
เอางี้ใครอยากลิ้มลองขนมตาลสูตรลับตำนาน
หมายเลขโทรศัพท์เราไม่ได้ขึ้นให้แต่ดูที่เสื้อเขา

หมายเลขโทรศัพท์ได้ขึ้นอยู่ตรงนี้

มตาลจริงแบบโหถ้าอร่อยมันต้องหอมตาล

กินเข้าไปเคี้ยวไปทั้งใบตองที่ห่อไปเลย